คนงานคนนี้ตาบอดนะแต่ว่าดำน้ำลงไป
ดำน้ำลงไปจะไปเปิดหน้าดินในบ่อดูดทรายแต่คุณผู้ชมครับ
มันเกิดเหตุการณ์นี้ คือดินมันสไลด์
ถล่มทับตัวเขาเนี่ยครับจมน้ำลึกอยู่สามเมตร
ก็คือท่อนล่างเนี่ยกระดุกกระดิกไม่ได้
เร่งช่วยชีวิตอยู่หนึ่งชั่วโมงครับรอดหรือไม่รอดไปลุ้นฮะ
โอ้โหวันนี้แต่ละข่าวหายใจไม่ทั่วท้องคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่แล้วก็เพื่อนคนงานนะครับใช้ความพยายามอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมง
นำตัวของนายสุนทรอายุห้าสิบหกปี
ท่านเป็นคนงานแล้วก็ท่านตาบอดด้วยนะ
ถูกดินเหนียวก้อนใหญ่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ตันหนึ่งได้คุณผู้ชมทับท่อนล่างขยับไม่ได้
จมอยู่ใต้น้ำลึกสามเมตรครับในบ่อดูดทรายแห่งนี้
คนงานต้องใช้เชือกไนลอนนะฮะเกี่ยวกับไอ้หัวดูดทราย
แล้วไปผูกกับรถแบ็คโฮแล้วดึงหัวดูดทรายขึ้นมา
เพื่อเปิดให้ไอ้ดินเหนียวมันแยกออกจากกันครับ
แล้วดึงตัวของนายสุนทรขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ได้ยินเสียงปรบมือดีใจครับรีบนำส่งโรงพยาบาลก่อน
เพราะว่านายสุนทรอ่อนแรงมากแล้วอ่อนเพลียมากแล้ว
นี่เกิดขึ้นที่กงหราพัทธลุงครับ
นายสมนึกเพื่อนคนงานเล่าบอกว่าเขากับสุนทรแล้วก็เพื่อนคนงานอีกคนนะ
มีหน้าที่ดำน้ำลงไปนะครับเพื่อจะนำเครื่องดูดทรายไปวางใต้น้ำ
เปิดหน้าดินแล้วก็จะเปลี่ยนกันคนละสามชั่วโมง
พอถึงคิวนายสุนทรนะครับเห็นผิดสังเกตตรงท่อดูดทราย
มันไม่มีทรายออกมานานกว่าห้านาทีก็เลยไปกระตุกเชือกสัญญาณ
ระหว่างคนใต้น้ำกับบนน้ำปรากฏว่าสุนทรก็ยังกระตุกเชือกกลับ
แต่พอสิบนาทีผ่านไปยังไม่มีทรายออกมาจากท่อ
นายสุนทรเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นจากน้ำอะตัดสินใจดำลงไปดูครับ
พบว่านายสุนทรถูกดินเหนียวก้อนใหญ่เบอร์เลอร์เลย
ทับอยู่ครึ่งตัวขยับไม่ได้ครับ
ปกติถ้าถ้าเขากระตุกกลับแล้วเขาเขาจะจะขึ้นมา อ่า อ่า
เขาจะขึ้นมาว่าเออมันเป็นยังไงอะไรยังไง

แต่นี่แกกระตุกกลับแต่ไม่ขึ้นประมาณสิบนาทีก็ไม่ขึ้น
เราก็ผิดสังเกตดึงตัวแกมาแล้วมันดึงไม่ขึ้นดึงไม่ขึ้น
เพราะว่าดินเหนียวมันก้อนใหญ่นะ หนักประมาณเป็นตันแหละ
แล้วก็เอาพอดีหัวดูดจะมีหูเหล็กอยู่